ก็มีกระแสออกมาว่าพี่เอสุภาชัยเนี่ยไม่ให้สาวใหม่เนี่ยไปประกบคู่กับพระเอกในสังกัดของตัวเองเลย
ยังคงเป็นที่จับตามองเรื่องการย้ายสังกัด
สำหรับนางเอกสาวมากความสามารถใหม่ดาวิกา
ที่หลังผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ
ก็เนื้อหอมรับงานละครไปแล้วสองเรื่องจากสองค่าย
แถมล่าสุดมีคนตาดีเห็นเจ้าตัวเดินสายพบปะผู้ใหญ่แต่ละช่อง
ก็เลยหนีไม่พ้นถูกจับตาว่าเธอจะตกลงปลงใจจะหลดปากกาเซ็นสัญญากับสังกัดไหน
ซึ่งนางเอกสาวก็เผยถึงเรื่องนี้ว่า
เป็นเพียงการไปแสดงความเคารพผู้ใหญ่ตามปกติเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรเพราะยังอยากทำงานแบบอิสระก่อน
ส่วนที่มีข่าวลือว่าเธอจะได้เล่นละครประกบคู่กับณเดชน์คูกิมิยะ
พระเอกสุดฮอตในสังกัดเอสุภาชัยซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั้น
นางเอกสาวปฏิเสธว่ายังไม่ทราบเรื่องและยังไม่มีใครติดต่อมา
แต่หากมีจริงก็ยินดีร่วมงาน
โดยยืนยันว่าไม่ใช่เพราะอยากกลบกระแสข่าวที่ว่าอดีตผู้จัดการส่วนตัวออกใบสั่งห้ามเด็กในสังกัดร่วมงานกับเธอค่ะ
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะ
ถ้ามีการติดต่อต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องคิวด้วยค่ะ
ทุกอย่างลงตัวก็

ก่อนหน้านี้ที่พี่เอสุภาชัยสั่งห้าม ห้ามนักแสดงในสังกัด

ช่องสามเนี่ยเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ย เราเรา